มาดูอีกเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียลเหมือนกัน
มีการแชร์คลิปอันนี้เป็นคลิปจักรยานยนต์หัวร้อน
ปาเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่มันขวดแก้วหนาๆเนี่ย
ปลาใส่กระจกรถกระบะขับสวนกันมาอย่างเงี้ยแล้วปลาปุ๊บ

ครองสติได้ดีควบคุมรถได้นะคะก็เลยไม่ได้มีใครบาดเจ็บหนัก
แต่สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากรถจักรยานยนต์
น่าจะไม่พอใจกระบะที่มีการขับแซงสวนกันลงมา
แล้วก็เลยนี่แหละตัดสินใจปลาขวดเขาใส่เลย
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

ดังปึกเลยนะคะ ก็คือจะเห็นวงกลมสีแดง
ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์ที่ขับสวนมา

สวนมาก็ได้จังหวะปลาขวดเข้าใส่กระจก

ใช่แล้วทำอย่างนี้เนี่ยมัน
ถ้าคนขับรถกระบะตกใจ อา ค่

ชนรถคันอื่นหรือเกิดอุบัติเหตุอื่นตามมาได้อีก

อันนี้ต้องบอกจริงว่าการขับรถเนี่ย

ใจร้อนกันเกินไปเพราะว่าเหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นจากคลิป
เยอะแยะมากมายมันเกิดจากอารมณ์ร้อนทั้งนั้น
นี่เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในเพจเรารักแปดริ้ว
ก็เป็นการแชร์คลิปภาพของคนขับรถจักรยานยนต์
ปลาขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่กระจกรถกระบะ

จนกระจกเนี่ยเขาบอกแตกร้าวทั้งบานเลยนะคะ
ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองบางขวัญจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นเริ่มมาจากคนขับรถกระบะที่เป็นสมาชิกเพจนี้แหละ
เขาก็ขับมาตามถนนเป็นแบบเลนสวนกัน
และเครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนก็ไม่ได้เป็นเครื่องหมายห้ามแซงแต่อย่างใดนะคะ
จังหวะที่คนขับกระบะเร่งเครื่องยนต์เพื่อจะแซงรถพ่วงที่อยู่ซ้ายมือ
ก็มีคนขับรถจักรยานยนต์ขับสวนทางมาแล้วปาขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่กระจกรถยนต์
กระจกร้าวทั้งบานโชคดีที่ผู้เสียหายยังมีสติ
และประคองรถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องได้
โดยผู้เสียหายเข้าแจ้งความต่อสภ.เมืองฉะเชิงเทราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สาเหตุคาดว่ารถจักรยานยนต์น่าจะไม่พอใจที่รถกระบะวิ่งสวนเลนขึ้นมา

แซงปกตินั่นแหละไม่รู้ว่าก่อกวนหรือเปล่าด้วยนะคะ
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็แสดงความเห็นกันหลากหลายค่ะ
บ้างก็ว่าเอ๊ะสาเหตุแค่นี้เองทำไมต้องปลาขวดใส่รถ
ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ไงใครจะรับผิดชอบ
ส่วนเครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนเป็นเส้นประ
แน่นอนว่ารถสามารถแซงได้อย่างที่เห็นค่ะ เป็นเส้นประนะ ค่ะ
แต่รถกระบะก็ต้องดูให้ดีด้วยว่ามีรถวิ่งสวนมาหรือไม่
รถเล็กอย่างรถจักรยานยนต์วิ่งสวนมาก็ไม่ควรแสง
อืมต้องให้ตำรวจมาตรวจสอบด้วยว่าเหตุนี้
มันเกิดจากความไม่พอใจเรื่องอื่นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
หรือจะตั้งใจป่วนเมืองตระเวนปลาขวดใส่รถหรือไม่
เพราะว่าการกระทำแบบนี้อันตรายมากค่ะ

เราเคยได้ยินข่าวเรื่องแบบนี้มาแล้ว อ่า ปาหิน ปาหิน ปาหิน ไง
ผู้หญิงขับรถคนเดียวหรืออะไรก็ตามมันทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะ
บางทีคนที่ก่อเหตุเขาหวังทรัพย์สิน
ค่ะ และดูจากข้างทางตรงแถบบริเวณที่เกิดเหตุขึ้นมาเป็นป่า อืม
ถ้าเป็นกลางคืนก็จะยิ่งน่ากลัว อันตรายมาก
ขับรถใจเย็นกันนะคะให้ตำรวจไปตรวจสอบว่าสรุปแล้ว
เหตุการณ์จริงต้นเหตุจริงนี่เกิดจากอะไรนะคะ